โหไทยแลนด์วันนี้นะคะวันอาทิตย์นี้ค่ะ

เขาจะพาเราไปท่องเที่ยวที่จังหวัดระยอง
บางคนบอกว่าไประยองไปทะเลเหรอ
แต่ว่าคราวนี้จะพาไปเที่ยวระยองแบบย้อนยุค
บอกเลยว่าได้เรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์
อิ่มสุขอิ่มใจเลยนะจ๊ะ
ไปเลยไปกันที่แรกนะคะ
ที่พิพิธภัณฑ์บ้านครูกังอยู่ในอำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ
ที่นี่เนี่ยนะมีแหล่งเรียนรู้ที่รวบรวม
เอาของสะสมของเก่าของโบราณของหายาก

โดยเจ้าของเนี่ยนะคะเป็นอดีตครูค่ะ
เป็นผู้ที่เก็บรวบรวมของเก่าต่างเหล่านี้
เอาไว้นานมากมานานกว่าสี่สิบปีอะคุณ คุณดูเนี่ย เห็นไหมเป็นของเก่าที่ทรงคุณค่า สี่สิบปี
กินแบ่งรัฐบาล ใช่นี่แหละลอตเตอรี่แบบ
กินแบ่งรัฐบาลแบบสมัยก่อนนะคะคุณสี่สิบปีผ่านไปข้าวของส่วนใหญ่ยังอยู่ในสภาพที่ดีมาก
เห็นแบบนี้คุณรู้ไหมของแต่ละชิ้นที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้
มีอายุเกินร้อยปีทั้งนั้น

ถ้าเป็นคนเท่าคนแก่อาจจะนึกออกอาจจะเคยเห็นคุณเห็นไหม
อันนี้เป็นเหมือนห้องถ่ายรูปสมัยก่อนนะคะ
กล้องถ่ายรูปแบบโบราณต่าง
ใจไปกับพิพิธภัณฑ์บ้านครูกังกันไปแล้วนะคะ
พาไปอิ่มท้องกันต่อที่นี่เลย
เพราะว่ากองทัพต้องเดินต่อกันด้วยท้องค่ะ
คุณขลุยก็เลยขออาสาพาไปทานอาหารถิ่นประจำภาคแห่งเมืองระยอง
อาหารถิ่นแห่งเมืองระยองคุณรู้ไหมว่าคืออะไร
ความอร่อยด้วยรางวัลชนะเลิศของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมาแล้วด้วยจากเมนูนี้แหละน้ำพริกไข่ปูนั่นเอง
จ๊ะแล้วเจอกันอย่าเปลี่ยนช่องไปไหน เอาเป็นว่าอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนเลย ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้ด้วย ย้ำกันอีกครั้งนะ พรุ่งนี้เราติดตามกันได้กับการถ่ายทอดสดนะครับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ถูกต้อง ค่ะ ถูกต้องแล้วพรุ่งนี้วันที่สิบหกธันวาคมค่ะ วันแห่งความหวังของเรา กับทางไทยรัฐทีวีความหวังแบบนี้คุณต้องติดตามตลอดข่าวด้วยในช่วงเช้า เจอกัน เวลาเดิม แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีกับพวกเรานะครับ ใช่แล้ว ค่ะ